วันนี้บรรดาครูผู้ปกครองและนักเรียนของโรงเรียนแสงวิทยาในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสุรีจังหวัดสระบุรี
ได้ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครูสาวที่ถูกฆาตกรรมไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่งค่ะพร้อมตำรวจพิสูจน์หลักฐานและแพทย์
วันนี้จะมีการแถลงนะคะสำหรับผลตรวจชันสูตรศพนะคะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากรายงานสดของคุณดารินหอวัฒนกุล
ค่ะ เชิญค่ะ ผล การตรวจ นิติเวชนะคะ นิติวิทยาศาสตร์ศพของครูสาวที่เสียชีวิต จากเหตุถูกคนร้ายฆ่าปาดคอนะคะ ก็ออกมาแล้วค่ะ
โดยเบื้องต้นไม่พบว่ามีร่องรอยการถูกกระทำชำเราค่ะ
ขณะที่ตำรวจนะคะก็ยืนยันค่ะว่าจากการรวบรวมพยานหลักฐานจนถึงตอนนี้นะคะก็เชื่อได้ว่าคนร้ายมุ่งประสงค์ต่อการล่วงละเมิดทางเพศและมุ่งประสงค์ต่อทรัพย์สินของผู้ตายค่ะ
พลตำรวจโทชัยวัฒน์เกตวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชนะคะและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับนายชาตรีร่วมสูงเนิน
ผู้ต้องหาฆ่าปาดคอครูสาวอัตราจ้างโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเสียชีวิตภายในห้องเช่าเมื่อวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยนายชาตรีถูกแจ้งข้อหาในเบื้องต้นคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ศพของครูสาวตรวจเสร็จสิ้นแล้วก็ทราบผลแล้ว
พบว่าในร่างกายของศพนะคะพบบาดแผลหลายจุดตามร่างกายโดยพบร่องรอยของมีคมบาดคอสี่แห่งตัดเส้นเลือดทั้งหมด
อวัยวะเพศภายนอกไม่พบบาดแผลส่วนภายในไม่พบอสุจิ
ขณะที่ในส่วนของศพผู้เสียชีวิตที่หน้าอกและก็เล็บนะคะ พบว่ามี ดี เอ็น เอ ที่สัมพันธ์กับผู้ต้องหา
พลตำรวจตรีทิติแสงสว่างผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีนะคะว่า
ขณะนี้ได้มีการสอบปากคำพยานไปแล้วทั้งหมด สิบแปด ปาก
จากทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปาก ซึ่งจากพยานหลักฐานการสอบปากคำ
และผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์ ชัดเจนนะคะว่าคนร้ายมุ่งที่ประสงค์
ต่อมุ่งที่จะประสงค์ต่อการล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็ทรัพย์สินในคราวเดียวกันค่ะเนื่องจากว่ามีพยานบุคคลชี้ชัดว่าคนร้ายมีความเดือดร้อนต้องการเงิน
โดยที่ผู้ตายนะคะก็พบว่าพยายามที่จะป้องกันตัว
ทั้งจากการล่วงละเมิดและก็การป้องกันตัวเองจากอาวุธที่ถูกทำร้ายค่ะซึ่งผลที่ออกมานะคะ
ตำรวจจะมีการแจ้งข้อหาเพื่อเพิ่มอัตราโทษกับผู้ต้องหาจากเดิมนะคะ
ฆ่าโดยเจตนาเป็นฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซึ่งจะมีอัตราโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
คดีนี้ค่ะตำรวจก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการทุกขั้นตอนอย่างรอบคอบ
โดยหลังจากนี้ก็เหลือเพียงขั้นตอนการรอพยานหลักฐานสำคัญบางอย่าง

ไปฟังเสียงบางช่วงของการแถลงข่าวค่ะ
ตอนตอนนี้ผลการตรวจเนี่ยนะครับเราก็คือเอาเอาตรวจศพก่อนว่าในร่างกายของศพเนี่ย

มีรอยที่ถูกของมีคมที่คอ
แห่งแล้วก็ลึกมากถึงตัดเส้นเลือดไป

รายงานจากตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ